มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ทิ้งกระเป๋าพร้อมกับจดหมายลาตายเอาไว้ที่ท่าน้ำของวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ก่อนที่จะกระโดดลงไปในแม่น้ำบังปะกง ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจทำแบบนี้ เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
นี่เป็นข้อความลาโลกของสาวปริศนาที่ทิ้งไว้บริเวณท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดน้ำจมหายไปในแม่น้ำบางปะกงเมื่อเย็นวานนี้จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัว
ข้อความที่สาวปริศนาเขียนทิ้งไว้มีด้วยกันสองฉบับ
ฉบับแรกฝากถึงพ่อที่ทำให้ตัวเองเกิดมาแต่กลับไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณ
ส่วนอีกฉบับเป็นจดหมายเพื่อสั่งเสียก่อนตายมีใจความว่าใครที่ทำลายชีวิตเมื่อสิ้นลมหายใจอย่าได้แตะศพโดยเด็ดขาด
โดยเฉพาะหญิงสาวรายหนึ่งที่ไม่ขออโหสิกรรมให้ทุกเรื่องและขอให้ศพอยู่กับแม่น้ำนี้ไปตลอดชั่วนิรันดร์
หนึ่งในผู้เห็นหญิงสาวปริศนารายนี้ก่อนหายตัวไปเป็นสามเณรของวัดหลวงพ่อโสธรเล่าว่าเมื่อวานนี้เห็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีดำอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีเดินวนไปวนมาที่ท่าน้ำตั้งแต่เย็น
จนกระทั่งมีพลเมืองดีมาพบกระเป๋าต้องสงสัยและจำได้ว่าเป็นของหญิงสาวที่พบก่อนหน้านี้

เหมือนไม่ได้ตั้งใจจะโดดแบบตกไปเฉยครับ
เสียงตุ้มก็มองไปก็เห็นแค่ลอยน้ำเหมือนคนตกครับ

เดินคิดว่าจะจะทำดีไหมทำดีครับ

ผมประมาณหลังตรงนี้ครับ

ถ้าความสูงก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบครับ

แล้วเขามีสีหน้ายังไงบ้าง

ด้านตำรวจเมืองฉะเชิงเซาได้นำกระเป๋าสะพาย

พบบัตรประชาชนชื่อนางสาวระดาธรอินทรพิทักษ์
อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่เขตหนองจอกกรุงเทพ
และยังพบปากกาหนึ่งด้ามที่มีข้อความเขียนไว้ว่า
ส่วนรายชื่อปริศนาหนึ่งเดียวที่มีทั้งชื่อและนามสกุล

ตำรวจบอกว่าแท้จริงแล้วคือพี่สาวของผู้ตายเอง
ซึ่งเมื่อคืนหลังเกิดเหตุพี่สาวได้เข้ามาให้ปากคำแล้ว
โดยบอกว่าไม่ได้ติดต่อกับน้องสาวมานานมาก
รู้เพียงว่าน้องสาวอาศัยอยู่ในกรุงเทพ
และส่วนตัวก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน
จึงไม่รู้ว่าน้องสาวฆ่าตัวตายด้วยสาเหตุอะไร
ส่วนร่างของหญิงสาวปริศนาที่กระโดดน้ำเพื่อพยายามฆ่าตัวตาย
ปัจจุบันยังไม่ทราบชะตากรรมว่ายังมีชีวิตหรือเสียชีวิต
เพราะเนื่องจากในบริเวณนั้นเป็นช่วงของแม่น้ำบางปะกง
ที่กำลังเป็นช่วงน้ำลงและมีกระแสน้ำไหลแรง
ซึ่งหากกระโดดน้ำจริงคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้ศพอาจจะลอยขึ้นมา
แต่คงถูกกระแสน้ำพัดไปไกลจากวัดหลวงพ่อโสธร
เหมือนกับศพก่อนหน้าที่เคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกัน
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน